ข่าวนี้น่ายินดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงพี่ฟุ๊กเกิกพล
เมื่อวานนี้เขาโพสต์ภาพเปิดตัวเบบีแล้ว

เราลุ้นเนาะว่าเมื่อไหร่หลานจะออก
ใช่ลุ้นตั้งแต่ตอนที่เขาประกาศข่าวดีแล้วแหละนะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทั้งคู่ได้โพสต์ภาพเปิดตัวสมาชิกคนใหม่ของครอบครัว
โดยคุณแม่ป้ายแดงคุณนาตาลีเนี่ยได้เขียนแคปชั่นบรรยายความรู้สึกเอาไว้นะคะว่า
หนูน้อยมาแล้วค่ะหนูเสียงดีดังลั่นห้องเลย
โมเมนต์นี้คือตอนเห็นหนูครั้งแรกแม่ขอบันทึกไว้นะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ลืมความเจ็บเลยรักจัง

ใช่ซึ่งเหล่าเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะ
เหล่าชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ
พร้อมกับอวยพรให้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วย
ส่วนเรื่องชื่อเสียงเรียงนามของน้องแล้วก็รายละเอียดต่าง
ผู้จัดการของสาวนาตาลีบอกว่ารอให้คุณแม่นาตาลีออกมาบอกเองดีกว่า
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะคลอดเนี่ยคุณแม่นาตาลีเขาก็โพสต์เอาไว้
ว่าให้พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเนี่ยช่วยกันหน่อยช่วยกันตั้งชื่อให้น้องหน่อย